ไปต่อเรื่องของการสูญเสียคุณตาของลำไยหายทองคำกันหน่อย
คุณผู้ชมครับก็เขาบอกว่าเขาขอทำดีเพื่อคุณตาเป็นครั้งสุดท้าย
ด้วยการรำมโนราบูชายันที่งานชาปนกิจศพของคุณตาครับ
นี่แหละครับนางสาวสุพรรษาเวทกามามหรือว่าลำไยหายทองคำ
นักร้องชื่อดังรำมโนราบูชายันต่อหน้าศพนะครับเพื่อเป็นการไว้อาลัยให้แก่นายสวัยครางมนตรี
คุณตาแท้ที่ประสบอุบัติเหตุรถชนจนเสียชีวิต
ขณะที่กำลังเดินทางไปแจกการ์ดให้ญาติมาร่วมงานขึ้นบ้านใหม่
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของลูกหลานแล้วก็ญาติญาติพี่น้องที่ไปร่วมงานชาปนกิจศพ
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ลำไยไหทองคำบอกว่าตั้งใจมารำไว้อะไรให้กับคุณตาเป็นครั้งสุดท้าย
เพราะว่าคุณตาสวัยเป็นผู้ที่ส่งเสริมสนับสนุนให้กับลำไยไปเรียนที่วิทยาลัยหน้าตสิน
ก็จึงต้องพักการเรียนไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็อยากบอกกับคุณตาว่ารักคุณตามาก

แล้วก็เอาใจใส่เป็นอย่างดีตลอดเวลานะครับ
ซึ่งเป็นการประสบอุบัติเหตุนะคะ
ในขณะที่จะเดินทางไปแจกซอง

สรุปแล้วงานบุญขึ้นบ้านใหม่ก็ไม่ได้จัดกลายเป็นงานศพแทน กลายเป็นงานศพแทนนะฮะ